ประเด็นนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
เพราะว่าลูกจ้างที่เป็นคนไทย
มีการโพสต์ภาพร่องรอยที่ตัวเองโดนรุมทำร้าย
คือเป็นรอยเขียวช้ำม่วงทั้งตัวเลยนะคะ
แล้วก็บอกว่าโดนนายจ้างชาวสิงคโปร์มาพร้อมกันกับพวก
เตะทั้งต่อยทั้งทุบตีเอาไม้ตี
ดูสิคุณผู้ชมแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เกิดขึ้นในห้องมืดปิดไฟ
นี่คือสิ่งที่เขามีการเอาภาพโพสต์ลงโลกโซเชียล
ซึ่งนายคนที่ได้รับ คนที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ยนะคะนายสันติเปริน
เป็นอดีตลูกจ้างของร้านขายแล้วก็รับซื้ออุปกรณ์กอล์ฟมือสอง

พอเขาโพสต์ภาพแบบนี้แล้วก็เพจดังก็มีการแชร์เรื่องราวนี้ไป
ดังนั้นพอทีมข่าวไทยรัฐทีวีเห็นเนี่ยก็เลยไปพยายามติดต่อ
ตามหาตัวแล้วก็ไปสัมภาษณ์
เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะผู้เสียหายเนี่ยก็มาร้องเรียนที่กระทรวงแรงงาน
แล้วก็พอมาถึงเห็นผู้สื่อข่าวของเรา
เปิดร่องรอยบาดแผลบางส่วนเนี่ยนะเท่าที่เปิดได้เปิดให้ดูเลย
แล้วก็เล่าด้วยนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเป็นผู้จัดการร้าน
ร้านขายแล้วก็รับซื้ออุปกรณ์กอล์ฟมือสองย่านศรีลม
ทำงานมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปี๕๙
คือทำงานอยู่ที่ร้านนี้ก็เป็นปีแล้วนะคะ
หน้าที่ก็คือทั้งดูแลร้านดูแลเงินถือกุญแจร้านด้วย
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยไม่เคยมีปัญหากับใคร
จนวันที่เกิดเรื่องคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม
ตอนนั้นเนี่ยเขาเลิกงานแล้วกำลังจะกลับบ้าน
ปรากฏว่านายจ้างมาพร้อมกับชายชะกันอีกแปดคนมาดักรออยู่
แล้วแปดคนนั้นถามว่าเป็นใครเขาก็บอกว่า เป็นคนในบริษัทนั่นแหละ อ่า ครับ
ทีนี้ ผู้บาดเจ็บก็เลยถามว่าถามกับนายจ้างนะคะว่ามีอะไรหรือเปล่า
นายจ้างก็ชี้หน้าแล้วก็บอกว่าตอบมา
โกงเงินกับอุปกรณ์ของร้านไปเท่าไหร่แล้ว
ที่ผ่านมาเฝ้าดูพฤติกรรมผ่านกล้องวงจรปิดผ่านมือถือมาตลอด
อันนี้นายจ้างพูด แล้วนายจ้างก็ให้ชายฉกรรจ์แปดคนเนี่ยนะคะ
ล็อกคอลากลงมาจากชั้นสองลงไปในห้องที่เป็นห้องตีกอล์ฟ
ห้องเล็กปิดไฟแล้วก็ร่วมกันรุมทำร้าย
ได้รับบาดเจ็บแล้วบังคับด้วยนะ
ว่าให้เซ็นรับสภาพหนี้ที่บอกว่ามีการทำเงินหาย
ทุจริตต่อหน้าที่ให้เซ็นรับสภาพหนี้จำนวนหนึ่งแสนบาท
ทีนี้ คนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยลูกจ้างเนี่ยเขาก็บอกว่า
ตัวผมยังไม่รู้เลยว่าเขาประเมินจากอะไร
แล้วผมมีความผิดอะไรแต่ผมต้องจำใจเซ็นรับสภาพหนี้
เพราะถ้าเกิดว่าไม่เซ็นเนี่ยโอ้โหนายจ้างจะให้ชายชะกัน
เอาไม้ทุบตีอีกนะคะ
ฟังเสียงผู้บาดเจ็บเล่าให้กับทีมข่าวค่ะ
ผู้จัดการคนนี้ครับมาเจอผมที่ชั้นสอง เขาก็ บอกผมเลยว่า มึงเอาเงินกูไปเท่าไหร่มึงเอาของกูไปเท่าไหร่เอาคืนมาให้กู มึงทำแบบนี้ทำไมมึงทำหลายครั้งแล้วกูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่ามึงอย่าเอาเงินกูไปอย่าเอาของกูไปผมก็เลยว่าเอ้า คืออะไรครับผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ลากคอเสื้อผมไปเขาต่อยที่ขมับขวาผมทีหนึ่ง ต่อยที่ชั้นสองทีหนึ่ง แล้วเขาก็ลากผมจากชั้นสองลงไปชั้นหนึ่ง
เอาผมเข้าไปข้างในปุ๊บเขาก็สั่งเด็กล้อมผมไว้
ปิดประตูปิดไฟมืดครับทีนี้
คนที่มองเห็นผมข้างนอกเห็นเฉพาะตอนที่เวลาผมโดนลากเข้าไปแค่นั้นเอง

เขาก็ซ้อมผมเขาก็ตีผมเขาก็ใช้ไม้ทุบผม
มันก็เลยโดนที่ขาเป็นส่วนใหญ่
เขาก็เตะทั้งเตะทั้งถีบทั้งต่อย
ขมับต่อยหัวเขาจะเอาไม้ตีหัว
ผมเอามือป้องกันโดนที่มือตรงนี้
แล้วก็บังคับให้ผมยอมรับสารภาพว่า
ผมเป็นคนเอาเงินไปผมเป็นคนเอาของไป
เขาบังคับให้ผมยอมรับสารภาพ
ยอม ยินดีชดใช้เป็นเงินหนึ่งแสนบาทเขาบอกอย่างนี้
โอ้โหคุณสันติผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
บอกว่าโดนน่วมเลยแล้วก็ถามว่าโอ้โหโดนเยอะขนาดนี้
รอดมาได้ยังไงคุณสันติบอกว่าโชคดีมากเลย

ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะถูกลากเข้าห้องมืดไป
ทีนี้พลเมืองดีก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาช่วยเอาไว้
ในโลกออนไลน์ก็มีคนบอกว่าพอเจอแบบนี้แล้ว
ต้องไปแจ้งความคุณสันติเขาตอบกลับไปด้วยนะ
แจ้งแล้วแต่ตำรวจบอกว่าถ้าเราแจ้งความเขา

แล้วตำรวจไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไรกับชายทั้งแปดคน
รวมถึงไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายจ้างชาวต่างชาติด้วยนะคะ
นอกจากการที่ถูกนายจ้างเซ็นให้ยอมรับสภาพหนี้หนึ่งแสนบาทแล้วนายสันติก็ยังบอกด้วยว่า
เขาโดนให้ออกจากงาน ไม่มีการแจ้งล่วงหน้าเลยค่ะ ไม่ได้จ่ายเงินเดือน แล้วก็ริบเงินประกันของเขาไว้ทั้งหมดเลย ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยเดินทางมาร้องที่กระทรวงแรงงาน
เพราะว่าต้องการที่จะทวงความเป็นธรรมจากนายจ้างชาวสิงคโปร์รายนี้นะคะ
ถ้าแจ้งความเขาแล้วเขาจะแจ้งความเรากลับ

ใช่ไหมเพราะว่าเราถูกทำร้ายร่างกาย
ใช่ไหมถ้าเราไม่ได้ถูกเราไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขากล่าวหาเนี่ยนะ

แต่อันนี้ที่มาแจ้งเนี่ยคือแจ้งกระทรวงแรงงานเกี่ยวกับเรื่องของ การถูกไล่ออกอะไรพวกนี้นะครับ
ขณะที่นายสมบูรณ์ไตรศิลานันท์ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานนะครับ
เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ได้สอบปากคำเบื้องต้น
พบว่ากรณีนี้ลูกจ้างถูกทำร้าย
ก็จะเข้าข่ายแรงงานบังคับหรือแรงงานขัดหนี้
และอาจเข้าข่ายเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์นะครับ
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผล การตรวจสอบ อย่างละเอียดให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ
ซึ่งผลการคัดแยกเนี่ยนะฮะทางสหวิชาชีพเนี่ย
ก็ยังดำเนินการ ประชุมหารือกันอยู่นะครับว่าจะเป็นเหยื่อเกี่ยวกับการค้ามนุษย์หรือไม่ นะครับ
กรณีถ้าสมมุติเป็นเหยื่อเกี่ยวกับการค้ามนุษย์เนี่ยนะครับ
ทาง พนักงานสอบสวนหรือปคมเนี่ยเขาก็จะแจ้งความผิดฐานค้ามนุษย์นะครับกับพม.
ร่วมกับพมในการแจ้งความผิดฐานค้ามนุษย์นะครับ
ส่วนของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเนี่ยนะครับ
เราก็จะไปแจ้งความผิดฐาน นายจ้าง เก็บเงิน เงินประกันไว้โดย ผิดวิธีการที่อธิบดีกำหนด นะครับ
และส่วนในเรื่องเกี่ยวกับค่าชดเชยค่าไม่บอกกล่าวล่วงหน้า
และเงินประกันที่ยึดไปเนี่ยนะครับเราก็จะดำเนินการให้ นายจ้าง คืนหรือจ่ายสิทธิประโยชน์ให้แก่ลูกจ้างตามที่กฎหมายกำหนด นะครับ
แล้วก็ทางกระทรวงแรงงานรับเรื่องแล้วเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
กระทรวงแรงงานก็มีการส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อที่จะไปเก็บข้อมูลต่างเพิ่มเติม
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าวันอังคารหน้า หก กุมภาพันธ์ จะมีการเรียกนายจ้างชาวสิงคโปร์รายนี้มาสอบปากคำกับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปด้วยนะคะ